ส่วนอีกสวยหนึ่งที่ต้องบอกว่าร้อนขึ้นเรื่อยนะคะ
วันนี้ปรากฏว่าที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ

กับการขายเกินราคาในพื้นที่แล้วไม่ถูกจับ
ก็มีผู้ค้าลอตเตอรี่รายหนึ่งบอกกับผู้สื่อข่าวค่ะ
บอกว่าสติ๊กเกอร์สวยหวยเนี่ยเขากับเพื่อนที่ค้าลอตเตอรี่ติดเอาไว้ที่แผงหวย
นะคะแล้วจ่ายสวยให้ตำรวจจริงเดือนละห้าร้อยบาทต่อแผง
มีทั้งแบบมาเก็บเงินเองและที่ให้โอนเงินไปให้
ถ้าจ่ายแล้วก็จะขายลอตเตอรี่เกินราคาได้เฉพาะในพื้นที่นะ
ถ้าไปขายที่อื่นก็จะโดนจับนะคะซึ่งผู้ค้าลอตเตอรี่รายนี้บอกอีกว่า
แล้วส่วนใหญ่คนที่มาล่อซื้อลอตเตอรี่เกินราคาก็จะเป็นตำรวจจากที่อื่น
ไม่ใช่ในพื้นที่แล้วโดนจับทีนึงก็เสียค่าปรับครั้งละห้าพัน
ก็เลยทำให้คนขายลอตเตอรี่ก็จำเป็นต้องจ่ายสวยเพื่อไม่ให้ถูกจับค่ะ
ขณะเดียวกันนะคะผู้สื่อข่าวไปที่ร้านขายลอตเตอรี่รายใหญ่
ที่ตัวเมืองกำแพงเพชรไปคุยกับแม่ค้าที่ขายลอตเตอรี่มาเกือบ ยี่สิบ ปี
ซึ่งก็บอกว่าได้ยินเรื่องสติ๊กเกอร์สวยหวยมาเหมือนกัน
ส่วนมากเนี่ยจะเป็นที่จังหวัดอื่นส่วนในกำแพงเพชรเนี่ยเธอคิดว่าคงไม่มีอะไรแบบนั้น
เพราะว่าขายมานานเกือบยี่สิบปีไม่เคยเจอแบบนี้
ซึ่งถ้ามีจริงก็คิดว่าอาจจะเกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอรอบนอกมากกว่าค่ะ
กี่ปีแล้วครับ แล้วเหตุการณ์ที่ว่า ยี่สิบกว่าปีแล้วค่ะ
เป็นข่าวมาเนี่ยพอแบบรู้ เรื่องไหม เรื่องสติ๊กเกอร์อะครับ อืม อืม ข่าวเรื่องอะไรนะคะ สติ๊กเกอร์ไม่มีนะคะขายกันปกติค่ะ ที่ต้นโพไม่มีค่ะเรื่องสติ๊กเกอร์ค่ะ แต่ที่อื่นเราไม่รู้เนาะจังหวัดอื่นเราไม่รู้ จ้ะดูข่าวอยู่ค่ะเมื่อวานแต่ที่นี่ไม่มี ครับ ใช่แต่ได้ยินข่าวใช่ไหมครับ
ก็คือยืนยันว่ากำแพงเพชรไม่มีเนาะ
ค่ะ แต่เขตที่อื่นเราไม่รู้แต่คือตรงนี้ไม่มีค่ะ โอเค